ทุกผู้ชมครับมันมีเรื่องที่น่าแปลกใจหรือว่าเป็นปฏิหารสำหรับที่
ญาติญาติหรือว่าครอบครัวของหลวงตาเนี่ยเขาคิดว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
หลวงตารูปหนึ่งนะฮะท่านมรณภาพนะครับอายุหกสิบสี่ปีแล้ว
ลูกหลานก็ทำพิธีชาปนกิจร่างของท่านปรากฏว่าเผาไม่ไหม้
เผาอยู่ห้าชั่วโมงยังไงก็ไม่ไหม้ ค่ะ นะ พอมานึกขึ้นได้เอ้าหลวงตาเนี่ยท่านศักยันต์ครอบจักรวาลเอาไว้
อาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าไปดูนะฮะช่วงเหตุการณ์ตอนเผากันนะครับ
ตา มหามังคโล หรือแก้วสะแสน เกิดวันที่สอง สิงหาคมสองพันห้าร้อยหนึ่ง หลวงตาเอ้ย ลูกหลานก็ลืมอีหลีละขอขมาเด้อ ลูกหลาน ขอขมาขอโทษเด้อ

ลูกหลานก็สิทำบุญทำทานให้อยู่
อดนั่นแหละ ไหนๆก็ได้ร่วมกันมาแล้ว ลูกหลานขอขมา
อยากอายเพิ่นใหม่ ขอให้ใหม่ลูกหลานขอข
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตอนที่ลูกหลานของหลวงตาบุญตามหามังคโล
อายุหกสิบสี่ปีท่านเป็นพระลูกวัดวัดไซทองวนาราม
ทำพิธีแต่งขันห้า มากล่าวขอขมาลาโทษ

เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยทำพิธีชาปนกิจร่างของท่าน ห้าชั่วโมงกว่า
ที่ไฟโหมลุกไหม้อย่างนั้นร่างไม่ไหม้เลยนะฮะ
นี่ตอนกลางวันนะฮะเผาห้าชั่วโมงกว่า ร่างไม่ไหม้เลย
สุดท้ายเนี่ย คือลูกหลานมาคุยกันอ๋อ ท่านศักยันต์ครอบจักรวาลเอาไว้
อืม มันก็อาจจะเป็นลักษณะของหนังเหนียวร่างกายที่แบบเผาไม่ไหม้หรือเปล่า
นี่ฮะหลวงตาท่านมรณภาพจากอาการอภาษณ์นะครับ
นี่ฮะเติมฟืนเติมอะไรก็ไม่ไหม้นะครับห้าชั่วโมงกว่าเนี่ย
คือมีส่วนที่ไหม้บ้างก็สักไม่ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของร่างกายอะครับ
ลูกหลานของหลวงตาบุญตาบอกว่านึกขึ้นได้ว่าตอนท่านที่ตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย
ศักยันต์ครอบจักรวาลเอาไว้ศักดิ์ที่แผ่นหลังด้วยนะหน้าอกด้วยที่ลำคอด้วย
คาดว่ารอยสักยันต์อาจจะแสดงพุทธคุณของขลัง
เปลวไฟก็เลยไม่ระคายผิวหนังของท่าน
ก็เลยต้องพากันแต่งขันห้ามากล่าวขอเข้ามาแล้วก็ทำการเผาศพต่อ
หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นได้เรียบร้อย ตามกระบวนการขั้นตอน ค่ะ
ชาปนกิจเป็นเท่าฐานนะฮะ ญาติโยมก็เลยเชื่อว่าโอ้โหนี่เป็น บุญบารมีของหลวงตาบุญตาแน่
นะก็ก็ต้องมีตามความเชื่อกันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านเขาก็จะเอาลูกมะเขือเนี่ยนะ
แล้วก็เอามาผ่า

บางทีก็จะมองเป็นตัวเลขกันแล้วแต่คนจะมอง

อะไรฮะ ออย.

นี่ฮะ ชาวบ้านเขาบอกเหมือนตัวเลข๕
ซึ่งมันน่าแปลกใจมากเพราะว่าไปตรงกับเลขฝาโลงของหลวงตาพอดีนะฮะ
เลขห้าศูนย์อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ
ถ้าจะซื้อก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ค่ะ
ตอนนี้จำหน่ายทางเป๋าตังค์ด้วยใบละแปดสิบบาทเอง

เอาฟังญาติของหลวงตาหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
คือคุณพาเฮ็ดอย่างเนี้ย แต่งขันหาขอขมาเพิ่นจ้ะ แต่ตอนตอนเผาที่แรกบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดบ่ครับ บ่ได้เฮ็ดจ้ะ อ๋อ บัดนี้ขอขมาเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นก็สิไปแล้วล่ะ ครับ อ่าตอนนี้ก็ชาปนกิจร่างของท่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ